เขาไปซื้อหมึกเป็นหมึกสดแช่แข็งจากห้องเย็น

ตั้งใจจะเอามาย่างให้ลูกค้าไงลงทุนไปหกร้อยอยากได้หมึกสด

หมึกที่เห็นต่อไปนี้มันใกล้เคียงกับคำว่าสดไหมค่ะ
มันเละๆวุ้นๆเหลวๆเหนียวๆ
หนูก็ไม่กล้าใช้ค่ะไม่กล้าไปขาย
จากปกติที่เราเคยซื้อมามันเป็นยังไงพี่?
จะเป็นแบบถ้าเราทำแล้วใช่ไหมคะ จะเด้งจะแข็งฟูค่ะ
ก็เลยไม่กล้าไปขายให้ลูกค้าค่ะกลัวแบบเสียลูกค้าอะไรอย่างนี้

หรือเปล่าใช่ไหมฮะแต่อันนี้ไม่สดแล้วล่ะเสีย

คุณเนื้อมันเละเป็นวุ้นแบบนี้แล้วก็เราปวดใจแทนแม่ค้าคนนี้

ค้าคนนี้ลงทุนไปหลายบาท
ใช่นะฮะนี่ยังไม่รวมไม้จิ้มพริกทำน้ำจิ้มน้ำอะไรอีกนะ

ใช่ค่ะแล้วเรื่องนี้นะนะแม่ค้าก็เลยต้องหอบเนี่ย
ถังที่แช่หมึกเสียเออหมึกเสียนั่นแหละ

เออเอามาร้องขอความเป็นธรรมมาร้องเรียนค่ะ
โดยแม่ค้าคือคุณน้ำพึ่งวิเศษสิงวิเศษสิงห์เนี่ยนะคะ
เธอเป็นแม่ค้าอยู่ที่บุรีรำเธอบอกว่าอยากให้ร้านส่งหมึกเนี่ย
รับผิดชอบหน่อยหกร้อยบาทที่ฉันลงทุนไปเนี่ย
คือเธอก็เล่าให้ฟังนะว่าไปซื้อหมึกสดแช่แข็งมาจากห้องเย็นแห่งหนึ่งที่บุรีรัมย์
ร้านนี้ไม่ใช่ร้านประจำหรอกก็ยังถามไง
ทำไมคุณน้ำพึ่งไม่ซื้อร้านประจำล่ะจะได้ไม่มีปัญหา

ทีนี้ก็เลยสั่งซื้อหมึกแช่แข็งมาสิบโล
ปรากฏว่าพอเอาหมึกมาละลายน้ำแข็งออกปั๊บ
คางหมึกที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยมันเป็นวุ้นมันเละเลยอะ
เอาไปย่างขายยังไงเสียบไม้ยังไม่ได้เลยคุณสืบสกุล
มันเละแบบนี้มันเหมือนหมึกเน่าเลย
ทีนี้ก็เลยโทรไปถามกับทางร้านจะขอเปลี่ยนไง
แต่เจ้าของร้านนะคุณผู้ชมบอกว่าอ๋อเปลี่ยนไม่ได้หรอก
เพราะว่าของที่ซื้อมาเนี่ยมันเป็นสินค้าเซลล์
สินค้าลดราคาหกร้อยเนี่ยเป็นราคาเซลล์แล้วนะ
มันจะมีของเสียปนอยู่ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ งงใช่ไหม เออ งงฮะ
ฟังถึงแบบนี้คุณผู้ชมก็งงใช่ไหมคือทีนี้ทำยังไงอะ
พอเปลี่ยนไม่ได้คุณน้ำพึ่งแม่ค้าก็เลยถามกลับไป
เอางี้ถ้าเกิดเปลี่ยนไม่ได้เพิ่มตังค์ได้ไหม
ผื่อจะได้ของที่มันเป็นเกรดที่มันดีเนี่ยมาแทน
คุณน้ำพึ่งบอกแบบนี้บอกว่าตอนแรกไม่เห็นบอกเลยว่า
ของเซลล์เกรดเซลล์จะมีของเสียอยู่ร้อยละยี่สิบ
แล้วเธอแจ็คพอร์ตหรือไงลูกค้าคนอื่นที่สั่งไป
จะได้ของดีของสดไปร้อยละแปดสิบ
แต่เธอเป็นหนึ่งในร้อยละยี่สิบที่ได้ของเสียของเซลล์มาแบบนี้
บอกโอ้โหถ้ารู้อย่างนี้นะไม่ต้องเซลล์ฉันก็ได้
ฉันซื้อราคาเต็มก็ได้แต่อยากได้หมึกที่มีคุณภาพ
นี่ไงพอขนาดจะจ่ายตังค์เพิ่มขอหมึกที่มีคุณภาพดี
ทางร้านบอกอ๋อไม่ได้ค่ะจ่ายตังค์เพิ่มไม่ได้ค่ะ

แล้วมันทุกวันนี้มันมีข่าวอะไรแพงบ้างหมูแพงใช่ไหม

แต่อันนี้มันยิ่งกว่าหมูแพงอีกเจ็บใจเหลือเกิน
แปลว่าอะไรเงินลงทุนหกร้อยบาทนี่ไม่ได้อะไรคืนมาเลยเหรอ

จะไปย่างเลหลังขายลูกค้าเหรอ

ใช่ไงทีนี้เขาก็เลยอยากร้องเรียนหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
อย่างสาธารณสุขจังหวัดมาตรวจสอบหน่อย
มาตรวจสอบที่ร้านนี้ซิเนี่ยห้องอะไรนะ
ห้องแช่เย็นแห่งนี้เขามีสารอะไรปนเปื้อนหรือเปล่า
เพราะว่าส่วนตัวคุณน้ำพึ่งเนี่ยเขาไม่เชื่อหรอก

เพราะว่าราคาขายเนี่ยจริงมันก็เท่ากับสิ่งราคาที่เธอเคยซื้อจากร้านประจำ
แต่ร้านนี้เขาเก็บรักษาหมึกไม่ได้มาตรฐานหรือเปล่า
ความเย็นไม่พอหรือเปล่ามีสารปนเปื้อนหรือเปล่า
หึกมันก็เลยเน่าก็เลยเละก็เลยเสียแบบนี้

ตู้แช่หรือห้องแช่มันไม่ได้มาตรฐานไม่ได้คุณภาพหรือเปล่า
การรักษาอุณหภูมินะคุณยิ่งช่วงปีใหม่ด้วยวันหยุดยาวต่อเนื่อง
อันนี้ปวดใจแทนแม่ค้านะฮะ